กันหน่อยนะฮะการที่มีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะไปทำร้ายผู้ชาย
แล้วก็เอาฉุดผู้หญิงไปกระทำชำราว จับได้แล้วคือนายโมด
นายปราโมทแล้วก่อคดีมาโชคชนญาติบอกว่าเอาไปเลย
ไม่ประกันไม่ช่วยเกินจะเยียวยาสุดท้ายก็ถูกจับ
ถึงแม้จะหนีไปก็ถูกจับแล้วก็นำตัวไปฝากหางแล้วก็ล่าสุด
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะเมื่อวานตำรวจสภเมืองนครนายก
นำตัวนายปราโมทจิตสงัดไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยปลือตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายก
ไปทำร้ายผู้ชายแล้วก็ฉุดผู้หญิงคนหนึ่งไปยังพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี
แต่ผู้หญิงคนนี้ฮุดสู้หนีออกมาได้แล้วก็ไปขอความช่วยเหลือชาวบ้าน
ก็สุดท้ายก็ไม่ได้โดนข่มขืนไปนะครับนายประโมทบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
ตนเองเมามากนะฮะนี่ภาพวงจรปิดเมามากเลยไปกับเพื่อน
ก็เลยพาตัวผู้หญิงคนนี้ไปไปที่บ้านพักที่หนึ่งที่ปราจีนบุรี
พอไปถึงบ้านพักตนเองก็นอนหลับไปเพราะด้วยความเมา
ตื่นมาอ้าวผู้หญิงสาวหายไปแล้วแต่ตอนที่เมาเนี่ยไปกับเพื่อนผู้ชายหลายคนนะ
ประมาณสักสิบคนได้สาเหตุถามว่าฉุดผู้หญิงไปทำไม
เขาบอกว่าก็โมโหนะผู้ชายที่มาด้วยกันกับผู้หญิงคนนี้
มองหน้าเขา แค่นั้น ผู้ชายที่มากับผู้หญิงคนนี้มองหน้าเขาก็เลยโมโห
อ่าแล้วขับรถตามไปอ่าแล้วผู้ชายคนนั้นถูกรุมทำร้ายร่างกายด้วยนะ
น่วมเลยแล้วฉุดผู้หญิงคนนี้ไปก็เลยโมโหขับรถกลับมาจอด
แล้วก็ทำร้ายผู้ชายคนนั้นที่มองหน้าแล้วก็ฉุดผู้หญิงคนนี้ไป อืม
เนื่องจากว่าต้องเอาจะคือเขาจะไปส่งน้องชายที่บ้าน
เป็นบ้านของน้องชายวัยสิบห้าปีก็เลยไปด้วยกันแต่ยืนยันว่ายังไม่ได้ขืนใจนะ
ไปฟังเสียงเขาหน่อย ก็ไม่ไปทำอะไรพี่คือว่าโมโหผู้ชายไง
ว่าทะเลาะกันคือว่าในกลุ่มนี้ที่ว่าเขามองหน้าผมอะ
ผมก็ขี่รถกลับมาจอด คือเรายืนยันว่าเราตั้งใจว่าเอาไปก่อน
ใช่ครับแต่ไม่ได้ไปทำอะไรเพราะว่าถ้าผมทำผมก็คงทำตั้งแต่แรกไปแล้วครับผม
ทำไมถึงเอาไปปลาจีน ก็บ้านน้องผมอยู่ที่ประจินครับ
ผมจะไปส่งน้องด้วย แค่มองหน้ากันไม่ได้เลย
ถึงขั้นกับย้อนกลับมาทำร้ายแล้วก็ฉุดผู้หญิงของเขาไป
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกกล้าหารโชคพิพัฒน์ภัยบูลนะครับ
เป็นผู้กำกับการสพเมืองนครนายกบอกว่า
จากการให้การและพฤติการของนายปราโมทเนี่ยสอดคล้องกับที่ผู้เสียหายและพยานให้ปากคำนะ
หลังทำแผนเสร็จทำสำนวนเสร็จก็ส่งตัวนายประโมทไปฝากขังต่อสาร
จากนั้นทำการฝากขังและคัดค้านการประกันตัวเพราะว่าเขาทำมาแล้วหลายครั้ง
จะออกจากคุกมาประมาณสักสามเดือนแล้วก็มาก่อเหตุซ้ำอีกนะ
แล้วก็บอกว่าตำรวจยังไม่ได้รับผลการตรวจร่างกายของผู้หญิงผู้เสียหายจากโรงพยาบาล
เพราะว่ายังไม่ได้ก็ยืนยันว่ายังไม่ได้มีการถูกนายประโมททำอนาจารย์ด้วย
นะครับทางผู้หญิงเองก็ยืนยันด้วยก็ตรงกับคำให้การของนายปราโมทนะครับ
แต่ญาติญาติก็บอกว่าไม่เอาละปล่อยไปเลย คือแม่เนี่ย ต้องออกจากงานที่ต่างประเทศเอาเงินเนี่ยมาประกันตัวออกจากคุกรอบที่แล้ว ค่ะ
ครั้งนี้ก็มาทำอีกแม่ล้มป่วยปางตายเลยบอกว่าไม่เอาแล้วติดคุกไปเลย
คดีส่วนมากก็จะเกี่ยวกับเรื่องของเพศด้วย